สวัสดีครับหลังจากเราได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นตั้งแต่ช่วงหลังวันลอยกระทงที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้หลายพื้นที่เริ่มอุ่นขึ้นนะครับและแน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปอากาศก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันสองวันนี้เรายังได้สัมผัสอากาศเย็นๆกันอยู่นะครับโดยเฉพาะในช่วงเช้า

ลงหอบเอากลุ่มฝนครับพัดเข้าปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับในตั้งแต่ตอนบนมาจนถึงตอนล่างเลยนะครับดังนั้นชาวใต้คงต้องเตรียมรับมืออีกครั้งหนึ่งนะครับสถานการณ์ฝนโดยเฉพาะตอนบนหลังจากที่ฝนนั้นห่างหายไปหลายวันนะครับแน่นอนฝนมาพร้อมกับคลื่นนะครับคลื่นก็แรงเช่นเดียวกันนะครับจะสัง
เกตว่าคลื่นเนี่ยนะครับจะค่อยๆแรงขึ้นนะครับเป็นคลื่นที่มาจากทางตอนล่างของกัมพูชานะครับก็จะค่อยๆกระเถิบกระเถิบกระเถิบเข้ามาประชิดแนวชายฝั่งในฝั่งอ่าวไทยนะครับดังนั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอ่าวไทยตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างอาจต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยในการใช้เรือออกไปจับปลาหรือว่าท่องเที่ยวนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ